ส่วนข่าวนี้เนี่ยข่าวต่อไปที่ผมจะอ่านเนี่ย
ตอนนี้นะครับที่น่าตกใจคือกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
เขาตรวจพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สองสายพันธุ์ในคนคนเดียวกันฮะ

นำมาจากการตรวจเชื้อในแคมป์คนงานก่อสร้างขนาดใหญ่ในกรุงเทพมหานคร
ซึ่งมีผู้ติดเชื้อสองสายพันธุ์หรือเรียกว่าการติดเชื้อผสม Mixed Infection
นะฮะภาษาอังกฤษเขาว่าแบบนี้ก็คือสายพันธุ์เดลต้ากับอัลฟาในคนคนเดียว
รายด้วยการจากการตรวจทั้งหมดสองร้อยรายครับ
อันนี้มันบอกว่าอะไรมันบอกสัญญาณว่าถ้าเราปล่อยให้มี mixed infection แบบนี้บ่อยๆ เยอะๆนะครับ
มันก็อาจจะเกิดลูกผสมที่เราเรียกว่าไฮบริดเนี่ยนะเกิดเป็น variant ตัวใหม่ขึ้นมาได้

แล้วก็เข้มงวดกับมาตรการต่างๆเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องนะครับ
เพื่อจะลดโอกาสของการที่จะทำให้เรื่อง mixed infection เนี่ยมันจะเกิดขึ้นบ่อย
ซึ่งอันนี้ไม่ใช่เกิดขึ้นในประเทศไทยอย่างเดียวนะครับ ในประเทศอื่นๆในโลกนี้ ก็มีนะครับ
แล้วก็ทั้งเจ็ดรายเนี่ยขณะนี้ที่เราดูอาการก็ยังไม่ก็ยังสบายดีนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ
เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้บอกว่า mix infection ที่ติดผสมสองตัวจะทำให้รุนแรงขึ้นแต่อย่างใดนะครับ
คุณผู้ชมคงสงสัยอยู่ในใจแล้วก็ถามมาทางเราบอกว่า อ้าวไอ้ผู้ป่วยที่ติดสองสายพันธุ์เจ็ดคนอาการเป็นยังไงบ้าง
คือตอนนี้อาการไม่รุนแรงนะครับแต่อย่างไรก็ตามท่านอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์บอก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
ว่าไอ้สองสายพันธุ์นี้มันจะเป็นยังไงฮะ

ก็มาพร้อมกันเลยนะคะการปลดล็อกฉีดวัคซีนนะคะ
ชนิดนะคะรวมถึงเรื่องของสายพันธุ์ใหม่
ที่เป็นสายพันธุ์ผสมนะคะของเชื้อโควิดค่ะ